วดาวตัวหนึ่งนะคะเดินออกจากป่าข้ามถนน
แล้วไปถูกรถจักรยานยนต์ชนนะคะ
แล้วก็จะบอกว่าที่เศร้ากว่านั้นคือ
รถกระบะเนี่ยเขาอาจจะไม่เห็นตามมาทับ จนมันตายคาที่แบบนี้ค่ะ
สุดท้ายกู้ภัยมูลนิธิประชาสันติศุกร์กระบี่นะคะ
ก็ต้องลงพื้นที่ไปหลังจากที่แมวดาวตัวนี้ถูกรถชน
ตอนแรกมันได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือถนนช่องพลีคลองแห้ง
ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ก็ต้องมีการประสานกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
หาดนพรัชธาราหมู่เกาะพีพี
เดินทางไปสำรวจตรวจสอบร่วมด้วย
บริเวณถนนจุดเกิดเหตุตอนที่ไปถึง
ชาวบ้านยืนมุงดูเป็นจำนวนมากนะคะ
ตรวจสอบพบแมวดาวเพศผู้
เป็นแมวรุ่นหนุ่มไม่ทราบอายุ
แต่แมวดาวตัวนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง

สภาพส่วนหัวเนี่ยถูกล้อรถ
ขออภัยนะทับจนเละเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องนำซากมันไปตรวจชนะสูตร

ก่อนเกิดเหตุพบแมวดาวตัวดังกล่าว

ระหว่างเดินข้ามถนนก็มีรถจักรยานยนต์
ขี่ผ่านมาพอดีไปชนมันเข้า
แล้วมันกระเด็นไปนอนเจ็บอยู่กลางถนน

คิดว่าคงมองไม่เห็นจริงแหละนะคะ
ก็เลยทับส่วนหัวของแมวดาวอย่างจัง

ชาวบ้านเองก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ไม่เคยมีใครพบเห็นแมวดาวมาก่อนนะคะ
แล้วจะบอกว่าแมวดาวเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่หายากด้วย
ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่อุทยานก็นำซากแมวดาวไปตรวจสอบ
แล้วก็ทำบันทึกหลักฐานไว้แล้วนะคะ
เพื่อเตรียมแจ้งความกับ เอาผิดกับคนที่ขับรถชนแมวดาว

ตามพรบสัตว์ป่าสงวน
แล้วก็พรบคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้า
หลังจากนี้ก็จะนำซากแมวดาวมาทำการสตาร์ฟไว้ค่ะ
เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ศึกษาสายพันธุ์มันต่อไปนะคะ